ทีนี้ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
ฆ่าสาวยัดกระเป๋าเอาหินภูเขาถ่วงน้ำ
ยังจำได้ใช่ไหมที่เราบอกว่าพอเอาศพออกมาแล้วเนี่ย
ศพน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่ห้าวัน
แล้วก็ดูเสื้อผ้าดูเครื่องแต่งกายต่างเป็นของแบรนด์ทั้งหมด
มีใครเอ๊ะบ้างไหมมีใครเอ๊ะรู้สึกว่าเหมือนจะรู้จักมีไหม
คือตอนนี้ค่ะกำลังมีนักธุรกิจจากฝั่งสปลาว
คิดว่าเฮ้ยใช่ญาติหรือเปล่าจะเดินทางมามาดูศพแล้วนะ
เพราะว่าญาติเขาน่ะคือหายตัวไปอย่างลึกลับช่วงตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมเรื่องนี้นี่เราก็ตามกันมาต่อเนื่องจริงนะคะ
กรณีที่ไปเจอกระเป๋าเดินทางสีดำเนี่ย
แล้วก็ลอยมาติดแพร่จอดเรือของทางนรขเขตนครพนม
เนี่ยนะแล้วเจ้าหน้าที่เอาศพออกมาเอามาตรวจสอบเป็นผู้หญิง
อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ผิวขาว
แต่ว่ารายละเอียดที่จะต้องแกะรอยสืบจากศพสืบจากแบรนด์

เสื้อแขนกุดจัสปาวกางเกงยีนขายาวลีคูเปอร์
เสื้อชั้นในซาบีน่าแจ็คเก็ตฟิลล่าแว่นตากุชชี่
มีหมอนพิงหลังทั้งหมดพี่เบิร์ตที่พูดมา

ชอบแต่งตัวหน่อยที่จะซื้อของแบรนด์พวกนี้ได้

ทีนี้ ความคืบหน้าเรื่องนี้

นักธุรกิจจากทางสปปลาวจากนครหลวงเวียงจันทร์
เพราะว่าธาตุพนมเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็ติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางมานะ
มาขอดูรูปภัณฑ์สันธารมาดูผลชนะสูตรของศพ

ที่หายไปช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ครับ
ทีนี้ศพของผู้หญิงที่โดนฆาตกรรม
แล้วก็ยัดกระเป๋าเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปชนะสูตรค่ะ
ว่าเอ๊ะเสียชีวิตจากการโดนฆ่า เสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
แผนกนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น
แล้วเดี๋ยวจะเอาศพมาไว้ที่ห้องดับจิต
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนม
รอแหละรอให้ญาติของคนตายเอาเอกสารหลักฐาน
ยืนยันตัวบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ทีนี้ประเด็นหนึ่งเราก็ต้องไปสอบถาม
ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนิติเวชศาสตร์พวกนี้เนี่ยนะคะ
ก็นึกถึงหมอหมูค่ะหมอหมูวีรศักดิ์จรัสชัยศรี
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์

หมอหมูพูดถึงแบบนี้เพราะว่าเราก็ถามเหมือนกัน
หมอหมูกรณีแบบนี้เอาศพมายัดกระเป๋า
คือแปลว่าต้องฆ่าก่อนแล้วต้องใช้ระยะเวลา

คือร่างจะค่อยแข็งใช่ไหมคนตายแล้ว
หมอหมูบอกว่าปกติหลังจากตายแล้ว
ร่างกายเราก็จะเริ่มแข็งตัวใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
คือมันจะเริ่มจากกล้ามเนื้อมัดเล็กก่อนนะคุณผู้ชม

หมอหมูบอกว่าคนร้ายเขาต้องคิดไปแล้วแหละ

ตัดสินใจแล้วฉันจะไม่หั่นแยกชิ้นถูกไหม

ก็แปลว่าจะต้องรีบเอาศพยัดใส่กระเป๋าหลัง
จากตายแล้วเนี่ยประมาณหกถึงแปดชั่วโมง

ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวที่รูปร่างไม่สูงใหญ่

ยัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางได้พอดี

ที่สำคัญตัวกระเป๋าเดินทางที่ใช้
ก็มีการใช้ซิปที่แน่นหนา

ไม่จำเป็นต้องมัดแขนมัดขาผู้ตายไว้
เพื่อกันการคลายตัวออกจากกระเป๋า

ไม่มีนัยยะหรือมีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษ

ความกว้างประมาณแบบหกสิบคูณเก้าสิบเซน

ทีนี้การจะพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลทำได้ไหม

หรือจะตรวจจากฟันตรวจจาก ดี เอ็น เอ ได้อยู่
แต่ว่าก็ต้องเป็นการเปรียบเทียบเหมือนกับ
ลักษณะ ดี เอ็น เอ พ่อแม่ลูกแบบนี้ค่ะ

ญาติก่อนว่าคนไหนที่แบบเป็นญาติแล้วก็มาตรวจ ดี เอ็น เอ

ดังนั้นนักธุรกิจชาวลาวที่บอกแหละ
ญาติหายตัวไปอาทิตย์ที่แล้ว

ความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ ครับ